นี้จะพาไปดูลีลาการแดนสุดติ่งเลยนะครับ
หนุ่มหล่อล่ำตัวพ่อพี่บอยพิษนุกันค่ะ

รุ่นเล็กหลบไปหลีกทางให้รุ่นใหญ่

ระดับตำนานบ้านเอเอฟทั้งที
ยุคสมัยเปลี่ยนไปไลฟ์สไตล์ก็เปลี่ยนแปลง
จะไม่ยืนร้องเพลงหล่อโชว์ลูกขอขั้นเทพอย่างเดียว

ต้องออกสเต็ปวาดลวดลายสายสะโพก
โยกยกก้นเอ็นเนอร์จี้ล้นแบบนี้เลย

ตายตายเข้ากลุ่มปั๊บเนียนปุ๊บ

นี่ขนาดแค่แกล้งซ้อมครั้งแรกยังขนาดนี้
คนมันพื้นฐานดีไม่อยากจะคิดเลยค่ะคุณพี่
ถ้าซ้อมถี่ลีลาคุณพรีจะเบอร์ไหน

เป็นไงคะลีลาพี่บอยคิดว่าเกิร์ลกรุ๊ปจะฟอร์มวง
จริงฉันก็เต้นได้นะ มูเตรูตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง ยังไงจ๊ะ ดิฉันว่าเบรก